ก่อนที่จะไปดูเกมนัดที่สองในรอบแบ่งกลุ่มของค่ำคืนนี้
นี่ก็ผ่านไปแล้วนะครับในนัดแรกของทุกกลุ่มทั้ง ยี่สิบสี่ ทีมแข่งขันกันครบแล้วนะครับในนัดแรก
ซึ่งก็ถือว่าผ่านไปแล้ว สิบสอง นัดครับ
นัดเกิดอะไรขึ้นบ้างไปดูกันหน่อยครับ
อย่างแรกที่ต้องไปดูก็คือจำนวนประตูนะครับ สิบสอง นัดผ่านไปแล้วเนี่ยก็มีประตูเกิดขึ้นทั้งหมด ยี่สิบสอง ประตูด้วยกันครับคุณผู้ชมครับ
และใน ยี่สิบสอง ประตูที่เกิดขึ้นนี้นะครับ ไปดูคิดค่าเฉลี่ยครับ เมื่อคิดค่าเฉลี่ยแล้วก็จะเป็น หนึ่งจุดแปดสาม ประตูต่อ หนึ่ง เกมนะครับ
และถ้าหากคิดเป็นจำนวนนาทีก็จะมีประตูเกิดขึ้นในทุก สี่สิบเก้า นาทีถือว่ายิงกันกันค่อนข้างจะเยอะนะครับ
และที่น่าสนใจก็คือทาง สิบสอง นัดที่ผ่านมาครับจำนวนสกอร์หรือว่าประตูที่เกิดขึ้นทั้ง ยี่สิบสอง ประตูส่วนใหญ่เนี่ยเกิดขึ้นในช่วงครึ่งเวลาหลังนะครับ
ครึ่งแรกเนี่ยมีจำนวนทั้งหมด หก ประตูที่เกิดขึ้นนะครับ ส่วนในครึ่งเวลาหลังครับน่าสนใจเพราะว่ามีประตูเกิดขึ้นถึง สิบหก ประตูด้วยกันครับ
แล้วก็จะมีประตูเกิดขึ้นถึง ห้า ประตูนะครับในช่วงเวลานาทีที่ หกสิบเอ็ด ถึง เจ็ดสิบห้า ถือว่าเป็นช่วงที่สำคัญของเกมการแข่งขัน
และที่น่าสนใจไปกว่านั้นนะครับคือในช่วงทดเวลาบาดเจ็บครับการแข่งขันในครั้งนี้มีประตูเกิดขึ้นถึงสามประตูในช่วงทดเจ็บนะครับ
ก็คือเกมระหว่างอังกฤษพบรัสเซีย เยอรมนีพบกับยูเครน และอิตาลีพบกับเบลเยียมครับ
ไปดูกันหน่อยสำหรับเกมในค่ำคืนนี้นะครับถือว่าเป็นนัดที่สองของรอบแบ่งกลุ่มนะครับมีเตะกันทั้งหมดสามคู่
พบกับสวิตเซอร์แลนด์ที่ชนะมาในเกมแรกครับส่วนในเวลาสองนาฬิกาเจ้าภาพฝรั่งเศสนะครับ
จะพบกับอัลแบเนียที่แพ้มานะครับ
เรื่องราวของการรักษาความปลอดภัยกันหน่อยครับกองกำลังฐานฝรั่งเศสนะครับยังคงลาดตระเวนตรวจตราในช่วงศึกฟุตบอลยูโรทั่วประเทศอย่างเข้มงวดต่อไป
โดยเฉพาะสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญอย่างพิพิธภัณฑ์ลูฟหรือว่าถนนชองเซลิเซ่ในกรุงปารีสนะครับ
ซึ่งทางเจ้าหน้าที่นั้นได้มีการตรวจตราผู้คนที่มีลักษณะพฤติกรรมที่น่าสงสัยหรือว่าของและสัมภาระ
รวมไปถึงยานพานะที่จอดเอาไว้อย่างผิดปกติครับ
ส่วนในบ้านเราก็ตรวจตาเป็นพิเศษนะครับโดยเฉพาะยิ่งเรื่องของการพนันครับ
ทางสำนักงานตำรวจภูทรภาคสี่ครับได้ออกมาเปิดเผยว่าตั้งแต่เริ่มการแข่งขันฟุตบอลยูโรเมื่อวันที่ สิบ มิถุนายนจนถึงวันนี้นะครับ
เจ้าหน้าที่ตำรวจได้ในสังกัดนะครับสามารถสืบสวนและจับกลุ่มเซียนพนันฟุตบอลได้ทั้งสิ้น ห้าสิบสอง คนครับ
พร้อมกับเงินของกลางรับแทงพนันโพยรับแทงและโทรศัพท์ที่ใช้โทรศัพท์เล่นพนันฟุตบอล
ซึ่งเป็นผู้เล่นรายย่อยกระจายอยู่ในจังหวัดมหาสารคามขอนแก่นกรสินและจังหวัดสกลนครนะครับ
เรื่องต้นได้สั่งการให้เจ้าหน้าที่ตำรวจนั้นนำซิมโทรศัพท์และอุปกรณ์เสริมกับโทรศัพท์ไปตรวจสอบกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
และจับกลุ่มมาดำเนินคดีควบคู่กับการใช้กฎหมายยึดทรัพย์ต่อไปครับ